ตำรวจสภสูงเม่นไปดูแลเด็กชายอายุสี่ขวบ
คาดว่าน่าจะพัดหลงกับผู้ปกครองนะครับอยู่ที่หน้าคลินิกนายแพทย์วรการ
หมู่สองตะบนสูงเม่นอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ
เด็กชายเนี่ยครับสวมชุดสีเขียวลายไดโนเสาร์
เป็นเด็กล่าเริงตำรวจให้โทรศัพท์ปั๊บเล่นเกมเลย
เล่นเกมใหญ่เลยดูล่าเริงเหมือนเด็กทั่วไปฮะแต่ไม่ยอมบอกนะ
ไม่ยอมบอกว่าบ้านอยู่ไหนพ่อแม่เป็นใครไม่บอก
นี่ตำรวจก็ปะเหลาะไปเอาเกมปะเหลาะไป
จากการสอบถามพลเมืองดีที่พบน้องเนี่ยนะครับไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้นั่งรอแพทย์
ทราบว่าเห็นเด็กคนนี้เดินมาจากทางห้างสอซุปเปอร์แถวนั้น
สอบถามแล้วก็ไม่ได้ความเด็กไม่พูดอะไรเอาขนมให้กินนะฮะ
ก็กินนั่นแหละแต่ไม่พูดอะไรต่อแล้วก็ประสานตำรวจตามหาพ่อแม่ดีกว่า
ต่อมาตำรวจสายตรวจครับประสานศูนย์วิทยุของสภ.สูงเม่น
ค้นหาข้อมูลว่ามีใครแจ้งเด็กหายเอาไหมเนี่ย
จึงนำโทรศัพท์มาถ่ายรูปเด็กครับแล้วก็ส่งให้ตำรวจสายตรวจประจำตำบล
ไปดูซิผู้ปกครองเป็นใคร หน่วยกู้ภัยไปสอบถามแถวนั้นนะครับ
บ้านแถวนั้นจนทราบว่า เด็กเนี่ยบ้านอยู่หลังห้างสอซุปเปอร์มาร์เก็ต
ที่ผมบอกเมื่อกี้ นะครับทราบจากผู้ปกครองของเด็กว่า
แอบเปิดประตูออกมาตอนพ่อแม่หลับ แม่ก็ไปหาทางหนึ่งในชุมชนอื้อฮือ ค่ะ
พ่อก็ไปหาอีกทางนึง กระทั่งมารู้ว่านี่แม่กอดแล้วแม่กอดแล้ว นี่
ใจหายดิฮะเด็กก็ไม่เท่าไหร่ แม่ในใจหายวาบครับโชคดีจริงๆอืม ค่ะ
จนกระทั่งแม่มารู้ว่าเด็กสี่ขวบมาอยู่ที่หน้าคลินิกตรงนี้
ห่างจากบ้านมาประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับ สุดท้ายแม่ขี่รถจักรยานยนต์ ค่ะ
มาหาลูกชายท่ามกลางความดีใจของครอบครัวกอดด้วยพี่กอดกอดแน่นเลย
อดแน่นเลยแล้วดูแลให้ดีนะ แม่ก็แม่ขอบคุณทุกฝ่ายนะ
ที่ช่วยดูแลนะช่วยเหลือติดตามเด็กจนได้เจอกับพ่อกับแม่ในที่สุดครับ
ดูให้ดีนะพี่นะ โชคดีจริงนะคือชุมชนเขาไม่ใช่ชุมชนใหญ่ไงคะ
เห็นเห็นกันแล้วก็ยังยังช่วยเหลือกันทันแล้วโชค ดีที่น้องเจอคนดีด้วยนะคะอืม ครับ
ไม่งั้นอันนี้ต้องอันนี้ต้องแบบบอกเด็กๆเลยนะคะ นะคะอย่าออกไปบ้านคนเดียวโดยพละการ ใช่
ก็อาจจะทำอันตรายได้นะคะ ครับ